คุณผู้ชมคะช่วงนี้กินข้าวกันกางมุ้งหน่อย

เพราะว่าอะไรรู้ไหมแมลงวันมาเป็นล้านตัวเลยคุณสืบสกุล
นี่ที่มาตอมแก้วมังกรนี่เพราะอยู่ในสวนแก้วมังกรนะ
แล้วคุณผู้ชมดูมันมากัดมันมาตอมมัน
โอ้นี่เขาอุตส่าห์บรรจุลงกล่องแล้วก็ปิดกล่องไม่ได้อีก

นี่ไงพอใครเห็นแบบนี้ก็ไม่กล้าที่จะกินหรอกค่ะคุณผู้ชมมันสกปรก

แยกไม่ออกล่ะอันไหนคือไอ้ดำๆของแก้วมังกรอันไหนคือแมงวันเนี่ยนะคะ
ซึ่งแมลงวันเป็นล้านล้านแบบนี้เนี่ย
ชาวบ้านเขาร้องไทยรัฐทีวีมาเลยบอกว่าให้ไปช่วยจัดการหน่อย
ทีนี้เราก็ไปที่จังหวัดเลยเนี่ยนะคะ
ไปที่บ้านหนองสนุนที่ตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้าย
ช่วงนี้แก้วมังกรกำลังออกผลผลิตเลยแหละ
ชาวสวนเขาก็ต้องเอาพวกขี้ไก่มาใส่เป็นปุ๋ยบำรุงต้นแก้วมังกร
ทีนี้แมลงวันก็ออกไข่ใส่กองขี้ไก่แล้วมันก็ฟักตัวออกมา
กลายเป็นแมลงวันบินว่อนไปทั่วหมู่บ้านเลยค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ไหวอะคือดูสิ
กลางวันกลางคืนฉันก็ต้องกางมุ้งไม่ใช่แค่ตอนจะนอน

อุตส่าห์จะใช้ปุ๋ยชีวภาพนะ
แต่มันกลายเป็นแหล่งเพาะพันธแมงวันนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคุณผู้ชม
อย่างรถกระบะ รถกระบะก็มีแมลงวันเนี่ย
มันเข้าไปตามจุดที่มันมีคราบหวานอยู่อะค่ะ
เนี่ยไปทั่วเลยอะจานโค้งจานข้าว
จากการสอบถามคนที่เขามาขายแก้วมังกรให้กับคนที่รับซื้อที่นี่
เขาก็เล่าให้ฟังว่าโอ๊ยมาถึงตกใจเลย
นึกว่าเป็นสวนแมลงวันหรือยังไงมันบินไปทั่วเลย
รถกระบะของผมนะขนแก้วมังกรมาส่งจอดได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ฝูงแมลงวันมาบินเกาะที่ฝากระโปรงรถ
ผมเห็นแล้วก็ขนลุกชาวบ้านเขาก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะ
มาดูแลหน่อยเอาอย่างเรื่องของการใช้ปุ๋ยขี้ไก่อะโอเค
จะใช้ปุ๋ยธรรมชาติก็จริงแต่จะป้องกันยังไงไม่ให้เกิดแมลงวัน
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมนี่เป็นฝากระโปรงหน้ารถนะ
พวกคราบตรงนี้บางทีมันเป็นคราบหวานของพวกผลไม้ต่าง
มันก็มาเกาะอยู่เต็มไปหมดเลยอะค่ะ ช่วยแก้ไขปัญหาหน่อยนะคะ